คุณผู้ชมคะเหตุการณ์นี้ในกรุงเทพมีภาพจากกล้องวงจรปิดนะคะ
ที่หน้าหอพักแห่งหนึ่งค่ะจริงแล้วเพจอยากดัง
คือจะมีรถคันหนึ่งขับไปในลานจอดรถมีผู้ชายลงมาจากรถ
แล้วก็พยายามยิงปืนขึ้นฟ้าเดี๋ยวคุณผู้ชมลองดูภาพกันก่อนค่ะ
นี่ค่ะตีหนึ่งครึ่งนะคะสิบแปดมกราคมค่ะ
ผู้ชายคนนี้เห็นไหมพยายามจะยิงแต่เหมือนเหมือนกระสุนมันด้าน
มันไม่ออกใช่ไหม อ่าพยายามจะยิงหลายนัดเลย
นี่นี่ดูปืนใหญ่เลย นี่ค่ะ
จากนั้นนะคะพอกระสุนมันด้านยิงไม่ออกเนี่ยก็เดินถือปืนไป
เคาะห้องคนเช่าห้องที่อยู่ชั้นหนึ่ง ครับ
ต่อมาตีหนึ่งห้าสิบห้านาทีมีผู้ชายอีกคนเดินลงมาจากรถเก๋งคันเดียวกัน
ถือมีดลงมาด้วย แล้วเดินไปพร้อมกับชายที่ถือปืน
พยายามจะเข้าไปในตึกอะค่ะคุณผู้ชมค่ะแต่มันเข้าไปไม่ได้
นี่ดูภาพนี้นะคะพยายามจะเข้าไปในตึกมันเป็นหอพักอะค่ะ

ทั้งคู่ก็เดินกลับไปที่รถ แล้วก็เดี๋ยวจะขึ้นรถไปอะนะคะ
แต่คุณผู้ชมเชื่อไหมคะ เดินกลับมาแล้วไอ้ผู้ชายที่ถือปืนก็พยายามจะยิงขึ้นฟ้าอีก
พยายามจะยิงอีกหลายรอบแต่กระสุนด้าน

เอาให้ได้จะยิงให้ได้เลยอะค่ะ
สุดท้ายรถก็เลี้ยวออกไป นี่นะคะ แล้วสุดท้ายเหมือนกับว่านี่ยิงสำเร็จไปนัดหนึ่ง
แล้วปิดประตู อ่า ค่ะสำเร็จไปนัดหนึ่ง
อะไรกันคะเนี่ยคุณผู้ชมค่ะพฤติกรรมของผู้ชายสองคนนี้
หลังจากนั้นนะคะผู้ชายทั้งสองคนนี้ก็ขับรถออกไปยังไม่ทันจะพ้นหอพัก
เจอรถตำรวจค่ะเพราะว่าคนในหอพักเขาเห็นเหตุการณ์

ตำรวจสอนอพระขนงก็เลยมา
ผู้ก่อเหตุสองคนนี้พอเห็นตำรวจเอาปืนไปซ่อนไว้ใต้ต้นไม้
ตำรวจค้นรถเจอมีดอยู่เบาะหลัง
ผู้ก่อเหตุอ้างว่ายังไงรู้ไหมคะ
ผมเอามีดไว้ดายย่า

ไม่มีปืนนะไม่มีปืนผมไม่เคยพกปืนกันเลย

ผมก็ไม่เคยพกปืนครับ โอ้ย ผมกล้าพูดว่าผู้ชายไปท้า
พาผมออกจากงานก็ได้ผมไม่เคยพกปืนผมไม่เคยมีปืน เอาจริงยิงผมยังไม่ฆ่า

ไม่เคยมีปืน แต่ภาพเมื่อกี้มันคืออะไรคะภาพจากกล้องวงจรปิดน่ะ
ผมกล้าพูดด้วยลูกผู้ชายเลย
พาผมออกจากงานเลยก็ได้ผมไม่เคยมีปืน
โอ้โห เขาใช่คนนี้ใช่ไหมเนี่ยซ้ายมือ
เนี่ยดูสิคนเราอะพี่อุ๋ยดูสิ เนี่ยแล้วเนี่ยอะไรอะ
ออกไปยังไม่พ้นปากซอยเลยตำรวจมาแล้ว
คือตอนนี้ค่ะทั้งสองคนนี้ถูกปล่อยตัวไป
คดียังไม่คืบหน้าด้วยแล้วทางเพจให้ข้อมูลเพิ่มเติมว่าสิบเก้ามกราคม
เอาหลักฐานจากกล้องวงจรปิดไปแจ้งความเพิ่มที่สนพระขนง
เพราะว่าอยากจะให้ดำเนินคดีเพิ่มไม่อยากจะให้เกิดเหตุแบบนี้ซ้ำอีก
ทีมข่าวไปที่หอพักที่เกิดเหตุนะคะไปคุยกับคนดูแลหอพัก
เขาบอกว่าเอาจริงนะจนถึงตอนนี้ยังงงอยู่เลย
สองคนนี้มันคือใครอะเป็นใครก็ไม่รู้มาหาใครหรือมีเรื่องกับใคร
คือไม่รู้เลยจริงนะคะเขาก็กังวลกลัวว่าถ้าไม่ถูกดำเนินคดีอะไร
จะวนมาก่อเหตุซ้ำหรือเปล่าอะค่ะ ว่ามีคนเข้ามาแล้วก็ถือปืนเข้ามาแล้วก็ไปเคาะ
ที่ห้องนะครับเคาะที่ห้องอยู่ด้านหลังตรงนี้นะครับไปเคาะห้องลูกค้าซึ่งซึ่งจริงๆผมไม่แน่ใจว่าเขามีปัญหาอะไรกับใครนะ
พอดีคนข้างในตึกเขาเห็นก็เลยโทรแจ้งตำรวจ
มีความกังวลใจคือว่าก็กลัวว่าตอนนี้ยังไม่รู้ว่าเป็นใครมีปัญหาอะไรกับใครนะ
ก็กลัวเขาจะย้อนกลับมาทำเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นอีก แม่ ดุดันไม่เกรงใจใคร